สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
อายมีเหตุผล จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่
เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาทถ้าร้องได้นะครับ ทีเนี้ยพี่เป๊กอะเห็นความกังวลเรื่องคีย์ของกรดอะสิ

ร้องไปเถอะสูงก็ได้ต่ำก็ได้

ร้องไปแล้วเนี่ยคำที่กังวลก็คือคำนี้แหละ

ที่เหลือถูกหมดถูกหมดถูกหมด

ฟังพี่อาร์มหน่อยสิขอนิดนึงท่อนหนึ่งนะท่อนหนึ่ง ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าเกินกว่าโตอาย อายบ่เคยสิทำร้ายมัน อายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทุนหัวสิมาผัวพันโปรดอย่ามาทิม
ความฝันที่อายเลยนะ น้องภู พี่กรดกับพี่อาร์มใครร้องเพราะกว่ากัน ดีๆนะนี่เขาหาเลี้ยงนะ ดีๆนะดีๆนะ ใครร้องเพราะกว่ากันใคร พี่ก
เรานี่นะมันไม่ธรรมดาจริงนะ
นี่คุณครู ภูมิใจเนอะ ภูมิใจครับ
ภูมิใจมาก อืมภูมิใจที่
ฝึกให้ได้เป็นอย่างนี้นะคุณครูเนาะก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะพัฒนาตามตามกันไป
นะคะเขาร้องเพลงเนี่ยสายตาคุณครูคือปลื้มใจ
นะคะ แต่ว่าอยากจะบอกกฎอย่างนี้ที่พี่อาร์มเขาร้องเสียงได้โทนอย่างนี้คือเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงกรดก็จะเสียงอย่างนี้แหละตอนนี้เสียงเรายังไม่แตกหนุ่ม
เราก็เลยเสียงก็จะแหลมกว่าเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เพราะนะทั้งสองคนร้องเพราะเหมือนกันหมดเลยนะครับ
เอาล่ะมาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
กรดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
กรดร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เต็มที่เลย
ร้องได้ให้ล้าน กดดันอยู่นาน อะ

ได้สี่หมื่นแล้วครับ อะย้ำอีกทีร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะสี่หมื่น สี่หมื่นบาทนะครับ
จากบทเพลงอ้ายมีเหตุผลนะครับเบิ้ลปฐุมราชอาสยามนั่นเอง
ถ้าเมื่อกี้เหมือนแบบ พวกสิงขนองนา
นี่แหละวิ่งอยู่ในทุ่งเนี่ยน่าจะสนุก นะฮะเอาผ้า
เอาผ้าคุมรถมาผูกเป็น ฮีโร่ อ้าวฮีโร่จริงๆ
น้องภูสี่หมื่นอาจจะต้องหยุดกินผักบุ้งไประยะหนึ่งเลย เปิดโอ แตกยอดให้เต็มที่ก่อน
พอโตกว่านี้จะช่วยพี่กดเขาแบ่งเบาเรื่องการทำงานได้บ้างไหมเนี่ย

ตอนนี้ช่วยอะไรเขาบ้างตอนอยู่ที่บ้าน

ช่วยอะไรอีกล้างจานช่วยได้ยังเนี่ย

ก็โตขึ้นก็คงไม่ลำบากนะครับเพราะว่ารู้จักทำมาหากินตั้งแต่เด็ก
ไม่ลำบากแน่ชีวิตเราไม่ต้องห่วงกรด
คุณพ่อในความโชคร้ายของตัวคุณพ่อเองนะที่ประสบอุบัติเหตุนะ
ก็ยังมีความโชคดีอยู่คือได้เห็น ว่าลูกเนี่ย มีภาวะของความรับผิดชอบในครอบครัวสูงมากๆเลย
นะคะถ้าคุณพ่อรู้สึกแย่ กับเรื่องที่คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ
รู้สึกว่าแหมเรานี่ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยมันแย่จริงอยากให้มองอีกด้านหนึ่ง
นั่นคือด้านที่เราได้เห็นได้เห็นในความรับผิดชอบของเขา
ถ้าคุณพ่อไม่เป็นอย่างนี้คุณพ่อก็จะไม่ได้เห็นแล้วค่ะว่าเขามีพลังในการรับผิดชอบ
มีพลังในการเป็นผู้นำมีพลังในการพา พี่น้องของเขาไปอยู่ในจุดที่เขาพอจะไหว
ในจุดที่ทุกคนจะไม่อดหยากมีกินไปด้วยกัน นะคุณพ่อนะ ครับ
ในเรื่องร้ายของคุณพ่อ นี่คือเรื่องดีที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณพ่อค่ะ
เหมือนกลับมาปลุก พลังของน้องกรดนะฮะที่นิ่งอยู่เนี่ยให้ตื่นขึ้นมาแล้วตอนนี้พอพอขึ้นตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะมีอยู่ในตัวเขาตลอดไป นะคร ค่ะ

แต่วันนี้พักก่อนให้ได้ไปตะโกนกู่กล้องร้องให้ ญาติญาติได้ฟังก่อนว่าตอนนี้มีตังค์แล้วสี่หมื่นนะเพราะว่าเวลาหมดแล้วครับ
แล้วก็อยากให้ไปทบทวนด้วยเพราะว่าพี่เป๊กไม่ได้อยากให้กดได้ไปแค่ตามเป้าที่กดบอกไว้ว่าหกหมื่นอยากให้ได้ล้านหนึ่งเลยเอาจริง
แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวกดด้วยว่ากลับไปฝึกฝนมาขนาดไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนเพื่อให้กดได้ไปฝึกฝนนั้นลูกนะ จีนะ
คราวหน้านะครับกลับมาเชียร์น้องกรดกันใหม่นะครับเด็กหัวใจเพชรคนนี้นะครับดูซิว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนได้เกินเป้าที่ตั้งไว้เกินไปเท่าไหร่ไปถึงหลักอะไร
นะครับมาเป็นกำลังใจให้เขานะครับในร้องได้
ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน เอาเลยยืนยืนเอาเลยยืนเลยยืนเลย ยืนเลยยืนเลย ย่าใหญ่แค่ไหนอะบ้าน
ห้องเดียวแหละขึ้นแล้วมันถึงครัวเลย
นั่งกินข้าวคือว่ามันเต็มเลย
ขึ้นไปก็มีครัวมีเสื้อผ้ากองนึง
มีที่นอนเก็บไว้มุ้งสองหลัง
ห้องน้ำอยู่ไหนอะย่า ห้องน้ำไม่มีจ้ะ

เวลาลมมาทีเป็นไงไม่กระพือทั้งหลังเลยเหรอยาย
สาดอะมันจัวมันไม่มีอะไรบังเลย
อาจงดงี้ต้องนั่งกันเป็นกลุ่มก่อนให้คนหายก่อน

ก็หมดปัญญาลูกชายก็ทำไม่ไหวยายก็ทำไม่ไหว โดดเดี่ยวเดียวได้
แค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง